ตอนนี้คำว่าสังคมไร้เงินสดนั้นเป็นการใช้จ่ายเงินรูปแบบใช้จ่ายแบบดิจิทัลนะครับ
แล้วก็เป็นการตอบโจทย์กลุ่มคนรุ่นใหม่มากขึ้นตอบโจทย์ประชาชนมากขึ้น
เพราะว่าหลายคนนั้นไม่อยากจะพกเงินสดติดตัวเอาไว้นะครับ
อย่างบัตรเดบิตนั้นถือเป็นทางเลือกใหม่ครับในการทำธุรกรรมทางการเงินที่สะดวกมากขึ้น
แต่ว่าหลายคนไม่รู้ว่าบัตรเดบิตนั้นคืออะไรใช้งานอย่างไร
ไปชมไปดูพร้อมกันกับคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ดเงินทีเดียวออกมาหลายหมื่นบาทถ้าเงินหายจะทำยังไงล่ะคะเนี่ย
ปัญหานี้แก้ง่ายเพียงแค่พกบัตรเดบิตเพียงใบเดียว
เราก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ โดยไม่ต้องพกพาเงินสดให้ยุ่งยากค่ะ
บัตรเดบิตคือบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถนำไปทำธุรกรรมถอนเงินสด
ที่เครื่องรับบัตรตามร้านค้าและช่องทางออนไลน์ได้ด้วย
ทำให้มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ
มันจะจับจ่ายใช้สอยหรือซื้อสินค้าในในร้านค้าที่มีเครื่องหมายรับบัตรเครดิตเนี่ยไม่ได้
แต่สิ่งที่ต่างกันคือบัตรเดบิตนี่สามารถทำได้

ก็คือสามารถจะใช้เป็นเครื่องมือในการซื้อสินค้าและบริการ
ตามร้านค้าที่มีเครื่องหมายรับบัตรเครดิตได้เช่นกัน
มีลักษณะทำงานที่มากกว่าบัตร เอ ที เอ็ม ทั่วไป
ทันทีที่บัตรเดบิตถูกรูดที่จุดชำระเงิน
รายการค่าใช้จ่ายจะถูกหักจากบัญชีทันที
ไม่เป็นการก่อนหนี้แต่จะเน้นควบคุมการใช้จ่าย
ทำให้ไม่มีโอกาสใช้เงินเกินกว่ายอดเงินที่มีอยู่จริงในบัญชีค่ะ
โดยทุกคนที่มีบัญชีเงินฝากก็สามารถทำบัตรเดบิตได้ เราพยายามจะลดการใช้เงินสดนะครับเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความสะดวก
เนี่ยไปไหนมาไหนเราก็ไม่ต้องถือเงินเยอะแยะนะครับ
การใช้เงินสดในบางกรณีนะครับในบางที่
ก็สามารถจะใช้คุณสมบัติของบัตรเดบิต
ในขณะเดียวกันถ้าจะไปซื้อสินค้าและบริการ
เติมน้ำมันหรือซื้อสินค้าต่างเนี่ย

ส่วนใหญ่ก็จะรับบัตรเดบิตด้วยเช่นกัน
ขณะนี้ก็เรียนว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเอง
ก็มีมาตรการสนับสนุนนะครับ

รวมทั้งบัตรเดบิตเองก็ได้สิทธิประโยชน์ต่างๆ
ซื้อสินค้าและบริการในหลาย ๆ ที่นะครับ

เรื่องความปลอดภัยและความทันสมัยครับ
จะได้รับสิทธิประโยชน์จากธนาคาร
เช่นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการ
จากร้านค้าทั่วประเทศที่ร่วมรายการ
และสามารถตรวจสอบรายการใช้จ่าย
บัตรเดบิตนอกจากจะใช้ในประเทศได้สะดวกสบายแล้วนะคะ
ยังใช้กดเงินสดและใช้ช้อปปิ้งในต่างประเทศได้อีกด้วย
โดยไม่ต้องพกเงินสดสกุลต่างประเทศไปเยอะให้หนักกระเป๋าค่ะ
เดบิตช่วยให้ทุกเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ง่ายสะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลา
ใช้แล้วจะติดใจใช้อย่างมั่นใจ
บัตร บี เฟิร์ส Smart ธนาคารกรุงเทพ กมลวรรณการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน